สวัสดีครับ สวัสดีครับตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
เอกชัยเลยครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้แฟนมวยหนาแน่นมากๆนะพี่นะ
มีโปรโมเตอร์จากเกาหลีมาชมศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับ
วันนี้คู่แรกของการถ่ายทอดสดนี่พลาดไม่เดไม่ได้เลยนะครับเป็นศึกแห่งการไล่ล่าแค้นครับ
วันนั้นมุมแดงแพ้มาแบบค้างคาใจเก็บความแค้นไว้สามเดือนนะครับ
เพื่อรอคอยวันนี้สุดท้ายวันนี้จะล้างตาหรือโดนย้ำแค้นต้องติดตามนะครับ
ก่อนอื่นไปชมวิทยา ฝ่ายแดงพยัคฆ์ร้ายเมืองกาญ ขย่ำฟัดยัดเข่าเขาคือพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับ ถล่มกับฝ่ายน้ำเงินมวยลีลา
จัดจ้าน หลอกล่อ ดักเตะ เขาคือเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว
ครับมวยคู่แรกของเราเปิดหัววันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงพยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพับ
ชื่อนพดลรุ่งคูหาอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีชกมาแล้วหกสิบเอ็ดครั้ง
ชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สิบ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว

เพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว
ธนวัฒน์ดวงจำปาอายุสิบเจ็ดปี

ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ครั้ง ชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพับ

มุมแดงก็ซ้อมอยู่ปอเพชรชัยแก้วเลยครับ
มวยจากปอเพชรไข่แก้วนะครับ

ที่อ้อมใหญ่ครับก็อยู่ในการดูแลของหลวงพ่อปีชาแห่งวัดเขาอิติสุขโตเลยครับ
เป็นหลวงพ่ออีกคนที่รักมวยไทยนะครับนี่ก็ติดตามอยู่ด้วยนะ
ติดตามการถ่ายทอดสดทางศึกยอดมวยไทยรัฐอยู่นะครับ
หลวงพ่อเองจัดมวยใหญ่วันที่เก้าถึงสิบสามธันวาด้วยนะครับ
เป็นการลำลึกถึงผลกิ่งเพชรครับก็เรียนเชิญแฟนๆนะครับ
ครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมานะครับ ที่เวทีมวยไทยรัฐแห่งนี้อ่าฮะ

วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ

ครับวันนั้นต่อยกันแล้วนะครับก็ แม้แต่กรรมการยังให้คะแนนไม่ถูกเลยครับ อ่า

ใช่ครับ ตอนนี้ก็ฝ่ายแดงก็คาใจครับ ขอมาแก้มือในไฟต์นี้เลยครับ โอ้โห อ่า
เอาเอาให้รู้เรื่องกันไปเลยข้างนึงนะครับไฟแตกหักนะครับไฟนี้ครับ
เดี๋ยวดูครับ มุมแดงนี่มีผู้ใหญ่ทรงพล ห่อทองนะครับ ผู้ใหญ่ตำบลบ่อพลับ

ขึ้นมาถอดมงคลด้วยตัวเองเลยนะครับ
ถอดมงคลบริกรรมคาถาให้กับพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับครับ
บอกว่าวันนี้กะมาล้างแค้นเต็มที่เลยนะครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินครับมีพี่ถาวรคำสิมครับ
ผู้จัดการของค่ายปอเพชรไข่แก้วนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรหัวหินครับ ครับ
ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
ปอนด์นะครับเปิดหัวคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ
เมื่อเช้าในมุมแดงมาลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยมาร้อยสิบสามครับ

วันนั้นเป็นคู่ห้าของการถ่ายทอดสดนะครับ
เดี๋ยวดูครับวันนี้เป็นอย่างไรติดตามกับพี่ปะพี่บุ๋มครับยกแรก
ให้คะแนนสามคนนะครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมชุมพลอินตยศแล้วก็สุวิทย์การีชิตนะครับ
ทั้งหมดนั้นเป็นกรรมการมาจากวิทยาราชดำเนินนะพี่ป่า
ซ้ายน่ารักซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะครับ

ศูนย์กีฬาบ่อพับ เด็กรุ่นใหม่นะครับนี่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
กางเกงสีแดงนี่ไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาเนี่ยข้างหลัง
อืมเต็มติดเต็มหมดเลยนะ

ดูครับต้องเบียดครับต้องลงทุนตลอดเพชรหัวหินปอเพชรไก่แก้ว

ตั้งรับคอยรอครับซ้ายกับขวานี่ต่อยกันแล้วสนุกแน่นอนครับมวยเนี่ย
หันหน้าเข้าหากันนี่น่ารักเลยทั้งคู่
นี่แหละครับดูลอยกว่านิดนะกางเกงสีแดง
การจัดมวยของโปรโมเตอร์ทรงชัยบอกว่า สี่สิบ ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์
ไม่เคยทำให้กับบรรดาพี่น้องคนมวยนี่ผิดหวังนะ
มีแต่สิ่งที่ดีๆให้กับวงการมวยมาโดยตลอดแล้วครับ
นี่คือศึกวันทรงชัยโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
มวยที่คาใจกันมามันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
พอคาใจเสร็จพอไฟล์ที่สองมาปุ๊บเนี่ยมันมันใส่เลยมันไม่ต้องรอ
ที่สำคัญที่สุดเสน่ห์ศึกยอดมวยไทยรัฐอยู่ตรงนี้แหละครับ
ยืนกันใกล้ๆแบบนี้ทั้งสามคนบน

โต้เหลี่ยมชิงจังหวะต้องเปิดเกมครับ
เพชรหัวหิน นี่ครับแข้งขวาสาดติด แขนเปลี่ยนการเปลี่ยนการมาโต้ด้วย ขวาเช่นเดียวกันครับ นี่ ขวา ขวา อืมขวาแลกซ้าย
เพชรหัวหินมาเต้นมารอมานิ่งมาเฉยเนี่ยอาจจะลำบากนะครับ

เจอโต้เจอโต้ด้วยหมัดซ้าย

ถ้าใส่กันแบบนี้พลาดนิดเดียวนี่มาเลยนะ
แต่ละอย่างมันหนักโอ้โห นี่ไง
ขวาตายซ้ายตกสลบทันทีนะครับ

ก็เข้าก้านคอก็เต็มคอต่อแบบนี้

หนักหน่วงรุนแรงดีเหลือเกิน

เพียงยกแรกเท่านั้นเองเปิดหัวแบบนี้

นี่คือความเข้มของศึกยอด
มวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตน
แต่แดงทรงมวยสวยนะ

ตีนซ้ายพยัคฆ์ จัดจ้านครับมวยออกด้วย
สองกาดออกแบบธรรมชาติอะ

เดี๋ยวเปลี่ยนการอีกแล้ว มีศอกจามด้วย

การหล่นไม่ได้นะซ้ายหล่นไม่ได้นะ

ชุดใหม่ ชกดีๆ

เงินล้านวันทรงชัยครับคุณผู้ฟัง รุ่นใหม่ไฟแรงเหมือนจิมมี่ไหม อ่าจิมมี่ไฟแรงแรงบนล็อก ฮะ ขยับเดินเข้าหาเปลี่ยนการ์ดไปเรื่อยนะไอ้เจ้าพยัคฆ์ แรงบนล็อก ครับ
เพชรหัวหินครับสาดแข้งขวาไปเลย นี่ชวนชวนเนี่ย ต่อยหมัดซ้ายขวาแลกแล้วครับ ไม่ต้องดูเชิงให้เสียเวลาครับเคยเจอกันมาแล้วครับแล้วก็เป็นการแค้นขวางใจอยู่ครับ เอามาล้างตาในไฟนี้ เมื่อกี้เห็นเลยแวบๆมีหมัดมีศอกนะ อ่า ครับ เออ
จำกลิ่นกายกันได้เป็นอย่างดีไม่ต้องไป

ซัดกันแหม ดุเดือดเลยนะครับชุดนั้นอ้าวช่วงนี้ขอบพระคุณกาว
เป็นจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ เข้มข้น
ท่านผู้ชมครับขอเชิญชมการแข่งขันขี่ม้า

หก วันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไปบนเวทีพี่ป่ายกสอง
จังหวะฝีมือนี่น่ารักทั้งคู่ครับคุณผู้ชมนี่ครับแข้งขวาเตะ
แล้วขยับเดินเข้าหาต้องเปิดเกมต้องทำให้ทางได้
เจ้าพยัคฆ์นี่ยุบให้ได้นะครับหมัดซ้ายและแข้งซ้ายลำตัว
สวยงามมากทำลายจังหวะลูกอย่างนี้สวยงามมากครับเกมของพยัคฆ์
นิ่งรอเฉยไม่ได้ครับต้องเปิดเกมเพชรหัวหิน
ไม่นิ่งไม่รอแข้งขวาคอยสาดหมัดขวาคอยใส่ว่าไปเรื่อยครับ
นี่ครับสวนด้วยซ้ายไม่น่ารักนะ
ต้องระวังนะครับคู่นี้นับน็อกแตกนี่เห็นเลยนะเนี่ย
ซ้ายแลกกับขวาโอ้โหแล้วใส่กันแบบนี้
แม่มวยเวทีใหญ่ๆต่อยกันสนุกแบบนี้ยังหายากอะ
ซ้ายแลกขวานี่ไม่มีบังกันแล้วเนี่ย
น้ำเงินนี่จ้องเลยมีหมัดด้วย
ถ้าเล็งหมัดดีนี่หล่นได้นะครับ
แม่พยักนี่กัดต่ำไปนิดหนึ่ง
เพชรหัวหินนี่เน้นหมัดด้วยล็อกแล้วตีได้เปล่า แย่
ตบกลางครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ต่อยถูกวิธีของทางด้านเพชรหัวหินนะครับ
เกมตลอดไม่เต้นไม่รอมีคำว่าแซ่จ้องครับตรงนี้

เปลี่ยนการ์ดอีกแล้วมา เจอแข้งซ้ายบ้าง
ขยับไล่มาที่มุมตัดพื้นที่ให้แคบ
หมัดมาศอกสารพัดครับทั้งหมัดทั้งศอก
วงในพลิกหักเห เอาคืนทันควันเลย
เดินต่อครับต้องเปิดเกมนะเพชรหัวหิน
ใช่นิ่งรอไม่ได้ครับนี่
ถ้านิ่งรอนี่ซ้ายยาวของแดงมาเลย
สิทธิ์รับมีสิทธิ์รับแข้งขวาสาด
มั่นใจเลยขยับด้วยความมั่นใจครับ
ก่อนการชกไปถามสัมภาษณ์แล้วบอกเที่ยวนี้ซ้อม

เจอแข้งแล้วเจอแข้งยุบหรือเปล่า

พยัคฆ์นี่เริ่มเน้นแข้งซ้ายแล้วนะ ขยับ
ขยับแล้วซ้ายซ้ายออกนี่เนียนเลย
เนียนตาเลยนะครับตีนซ้ายแม่นด้วย
ซ้ายหล่นขวาหล่นไม่ได้ด้วยนะครับ
พยักถ้าหล่นมานี่ขวามาเลยครับต้องระวังหมัด

เกมนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นทั้งนอกทั้งในและไฉไลทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม
จับเค้นเน้นตีแล้วเกาะติดคิดตังค์หรือเปล่า
ใช้ความแข็งแกร่งบิดตลอดครับเพชรหัวหิน
โก่งแทงได้ไหม
ตีเอาเหลี่ยมก่อนช่วงนี้มันต้องแต่งตัวหน่อยนี่ไง
เด้งโชว์ซะเลยหน้ากรรมการพอดีครับ

ตีแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่มันเห็นนะ
ตีแบบเห็นเหลือเกินนะไอ้เจ้าพยัคฆ์
ตีแบบเข้าตาไงตีแบบเข้าตาไง
เสียงเฮเริ่มแรงตัดล่างบ้างครับ
เปิดเกมเพชรหัวหิน
บังแล้วโต้ด้วยจับในล็อกลูดขึ้นมา
เหน็บไหม เหน็บ
แม่พอติดในนี่แดงดูดีได้ช่วงนิดนึงครับหมดยกที่สอง

ยกที่สองครับนี่ภาพช้ายกที่สองที่ผ่านมา
ทางด้านพยับเล่นจังหวะครับ
รอจังหวะหัวแข้งซ้ายเข้าลำตัวครับ
ทางด้านเพชรหัวหินเนี่ยหักเหลี่ยมครับ
พยัคฆ์เสียหลักล้มลงไปนอนเลยครับ

วยคู่นี้อาวุธทันกันทุกเม็ดเลยนะครับ
แม่เด้งแต่ละทีนะพี่ชัยนะครับ

ที่สามปล่อยตัวออกมาแล้วสถานการณ์นี่เข้มข้นขึ้นตามลำดับ
โอ้โหซ้ายยาวนี่ขึ้นก้านคอเหมือนกันครับ
พยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับกางเกงสีแดง

มาถึงตรงนี้ผมว่าน่ารักทั้งคู่เลยนะ

ซ้ายกับขวานี่มันใส่กันน่ารักจริง
แล้วทันเกมกันเลยนะแข้งขวาเตะหลุด

พยายามลงแล้วนี่ครับแข้งซ้ายติดบัง

น่ารักเหลือเกินนะเกมของไอ้เจ้าพยักษ์
เฉียดยอดหน้าไปนิดนึงจิ้มหมัดซ้าย
เหลี่ยมตัวนี้น่ารักจริงเลยทั้งคู่

เหมือนกันนะนี่ครับแข้งขวาลำตัวเต็มลูกนี้
แน่นเลยอะเสียงวืดวืดมาโดนสั่งสอนแม่

จังหวะยืดแข้งออกไปนี่แดงดูดีนิดเลย

เริ่มเปิดเกมมานี่แข้งขวานำชัยหรือเปล่า

หมัดหมัดเอาหมัดซ้ายหมัดซ้ายเจอศอก
โอ้โหมันเข้มจริงครับมวยคู่นี้
ยกนี้นี่น้ำเงินทำได้ดีเลยนะครับเพชรหัวหิน
โต้แข้งขวาได้ดีเลยชิงออกก่อนชิงออกก่อน

คู่นี้ไม่ได้นะครับเตะหลุดไม่ได้เลยถ้าเตะหลุดนี่โดนทำโทษทันที
บวกนี่ไงหมัดมาแล้ว
เนี่ยมวยมันคาใจกันมาแล้วใส่แบบนี้แหละ
เยี่ยมยอดจริงครับเกม
ทั้งคู่เลยนะว่าแพ้ชนะนี่เข้าสู่ศึกวันทรงชัยเงินล้านครับอย่างนี้
ซ้อมมาไม่ดีนี่เรียบร้อยเลยนะใช้พละกำลังเยอะมาก

ช้าไม่ได้ด้วยถ้ายืนจ้องแบบนี้แดงวางยาวเลยนะซ้าย
แม่ถ้าต่อยแบบนี้นี่ผมว่าอยู่ในแผนสร้างของโปรโมเตอร์แล้วครับคุณผู้ชม
โปรโมเตอร์ไม่มาเนี่ยวันนี้มายังมายัง
น่าจะดูอยู่หน้าจอนะ อาจจะดูอยู่หน้าจอแต่มีไซส์ไปด้วย

วงในจับเค้นเน้นมา
ถ้าปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มแล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับ

พยายามสู้นะอำนาจจับเค้นเน้นเลยเห็นไหมสวยงาม

สถานเวทีครับแต่ละแข้งนี่ซ้ายแลกขวาหน้าเรามืดอีกแล้ว

ถ้าวืดนี่โดนแข้งซ้ายทันที

วืดอีกแล้วถ้าวืดโดนจิ้มหมัดเลย

ต้องบอกว่าสุดยอดครับอาวุธออกของของทั้งคู่
มวยคู่นี้นี่เป็นเกมปลายยกที่สาม

คุณผู้ชมเดี๋ยวลุ้นกันต่ออีกสองยก ครับโอ้นี่ภาพช้ายกที่สามที่ผ่าน
ทั้งแถบเลยพยักนี่ไม่ธรรมดาเลย แขนไว้เยอะ

โดนลูกโทษเข้าไปเต็มหน้าไปครับ

ไล่หัวกันไปหัวกันมาครับ

หลวงพ่อปรีชาบอกลุ้นอยู่หน้าจอหัวใจจะวายครับแบบนี้ครับ
เอาตามต่อยกที่สี่ครับ

แม่คุณเอกบอกไม้ละสามคนละด้ามนี่ไม่พอ
ก็ต้องอีโต้คนละเล่มด้วยแล้วแบบนี้ล็อกใน
เกงสีน้ำเงินนี่แม่อยู่ข้างนอก

เสียเหลี่ยมไปนิดนะครับโดนหักล้มแล้วก็โดนกินแข้งซ้ายไปฟรีๆหลายแข้ง
ต้องมาเสี่ยงลุ้นในแล้วในยกนี้
เพชรหัวหินศูนย์กีฬาบ่อ
เพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วนะครับกางเกงสีน้ำเงิน
ต้องมาลุ้นในแล้วอยู่ข้างนอกลำบาก
แดงว่ายังไงซื้อว่าแดงหมดแรงหรือเปล่าพยัก

อยู่ในแผนสร้างนะครับ นี่ ศอกสั้นอย่างเงี้ย
คู่กันไง ขยับขยับเบียด

เนี่ยวนออกรอออกซ้ายแล้ว นี่แหละหนึ่ง
สายงานของวันทรงชัยครับคุณผู้ชม สุดยอด
โต้เข่าสู้เข่าคุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่าย
ตั้งโต๊ะเกาะเสม็ดตีกับเกาะสมุยอีกแล้ว
เกาะแน่นสิเกาะแน่นพี่ปะ
เดินให้เร็วกว่านี้ครับ แม่หลวมไปนิดนึงครับตอนนี้ เพชรหัวหิน อย่างว่าแล้วครับมวยเคยต่อยกันมาคาใจกันมาแบบนี้แล้วมัน เจอขึ้นมานี่มันมันไม่ได้เลยไงมันต้องใส่ทันที
เด้งเด้งโชว์เลย นานโต้แต่โตได้สวยงามนะ พยัคฆ์ฝ่ายแดง ออกน้อยๆแต่เน้นๆเนื้อๆไว้ก่อนเลย นี่แหละครับเดินแล้วเหี่ยวนิดเดียวปากเขียวเป็นไก่ต้มหน่อยเดียวแล้วเสร็จทันทีนะครับพยัคฆ์
ขาดใจกันมาแบบเนี้ยแล้วมัน
ต้องซื้อเลยครับพยักแดงหมดไม่หมดหมดไม่หมดอย่างเดียวต้องปั้มในอย่างเดียว
อยู่ข้างนอกไม่ได้หลวมไปนิดครับ
แดงนี่เก็บกินจังหวะสองแล้วตอนนี้

เกาะล็อกตีเหน็บตีแหลม
ตีเอาเสียงเชียร์ไว้ก่อนครับน้ำเงิน
แต่วันนี้เกมของไอ้เจ้าพยัคฆ์ไม่ยอมหยุดไม่ยอมยุบเลยนะ

เพชรหัวหินก็ดื้อไม่เลิกครับดื้อไม่ เลิกจริงๆตั้งกำแพงคาอ่า ยังเฮฮากันนะยังเฮฮากัน นะ อืม เฮ้ ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะยอดมวยไทยรัฐท่านผู้ชม

วินาทีสิบวินาทีนี่แซงมาเยอะแล้วนะ
ตีเอาเสียงเชียร์ด้วยเนี่ยมาแล้วล็อกสวยด้วยอ้าว
มวยไทยนี่ให้ดูเหลี่ยมสุดท้ายด้วยนะเดิน

แยกก่อน หมดไม่ได้เลยนะครับ

ผ่านไปแล้วครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ครับ

บิดพยายามจะดันเพชรหัวหินล้มก็

นี่เพชรหัวหินแทงเข่าแรก

แลกกันอาวุธกันอย่างสนุกดุเดือดครับ
ตอนนี้เป็นยกสุดท้ายนะครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

กำลังจะปล่อยตัวมาครับยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วนะครับ
แน่หน้าตู้พี่ป่าช่างหน่องหินกอง
บอกว่าฝากคิดถึงพี่ป่าด้วยนะสัปดาห์ที่แล้วไม่มาสัปดาห์เดียว

นี่แฟนก็ถามไถ่กันเหลือเกิน

ยกสุดท้ายครับลุ้นกันต่อสามนาทีสุดท้าย
กับศอกแล้วตอนนี้ต้องบวกแล้วครับน้ำเงิน
แข้งนี่เก็บไว้เลยครับเอาไว้เดินอย่างเดียวแล้ว
หมัดกับศอกเป็นอาวุธที่ทอนเวลาได้ด้วยนะเนี่ย
ต่อยแล้วหน้าสะบัดแม่ทรงมวยแดงนี่อ้อนแอ้นไปนิดนะพยักษ์
แต่วันนี้ชกน่ารักมากเลย หลบที่ต้องหลบให้หลุดนะ
ผมบอกแล้วว่าแพ้หรือชนะนี่ทั้งคู่ล่ะครับ ทั้งคู่เลยล่ะ น่ารักน่ารักน่ารักมาก
สุดยอดครับ นี่นานๆจะได้เจอเห็นมวยแบบนี้สักทีนะ

มวยอย่างนี้นี่น่าทำน่าสร้างนะ โอ้โหทั้งคู่เลยอะ
แพ้ไม่เสียของพี่ป่าถ้าต่อยแบบนี้นะต่อยน่ารักมาก
คนชนะก็ไปได้อีกอะไปต่อได้ไง

ดูอ่อนแอนไปนิดนะแดงต้องระวังหมัดนะ

ออกเดี๋ยวกาดซ้ายเดี๋ยวกาดขวา

แต่เก็บอาการเก็บอาการ
แล้วการโต้แข้งแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่นะ

โอ้โหออกน่ารักมากเลยวันนี้

ในเหนียวแน่นแข้งขวามีเสริม พอแพ้ก็เริ่มใช้หมัดนี่นะมันเป็นอย่างนี้มวยก็ต้องอย่างนี้แหละ มันก็
ตามสูตรสำเร็จอะเอาเดินต่อไม่ยอมแตะมือ มีเวลาตั้งหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ยอดมวยไทยรัฐ
ยังยังอ้าวแตะแล้วแตะก็ต้องเดินต่อ ยกสุดท้ายจะมาเต้นไม่ได้นะครับ
วินาทีทองนี่เกิดขึ้นได้ครับยอดมวยไทยรัฐ
ศึกกำปั้นสถานโลกเดือนพฤศจิกายนนะครับจัดขึ้นที่โครงการบ้านรุ่งการห้าถนนบ้านกล้วยไซน้อยอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
สำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยนะครับ วันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ครับ อ่า
รายการใหญ่นี่ ใหญ่เลย
แสงมณีอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิม

เจอกับช้างศึกดาวรุ่งเนี่ยยอดมวยไทยรัฐนี่นะ

ไอ้เจ้าช้างศึกผ่านไม่ผ่านจะขึ้นมาเป็นมวยเงินหลายแสนหรือไม่ครับ

แล้วไปดูคู่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้มาเจอกัน

แล้วคู่ดุอีกคู่นึงคู่เดือดอีกคู่นึงขวัญโดมกับเดอะเล็ก
นี่คือคู่มวยในวันที่สามสิบพฤศจิกายน
ที่สำคัญเปิดหัวด้วยเสือใหญ่
เสือใหญ่ใส่กับเปรี้ยวปาก

เยี่ยมยอดทั้งนั้นครับแต่ละคู่ออกมา
พอช้างศึกมานี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์นี่ทำค่ายใหม่เลยนะ
เดี๋ยวรอดูนะครับไพฑูรย์กบกลางจะชูมือให้ใคร
ถ้าชูแดงกับพยักษ์นะครับน้ำเงินเพชรหัวหิน

พยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับชนะคะแนนเพชรหัวหินปอเพชรไผ่แก้ว
คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐประจำวันเสาร์ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย